คุณผู้ชมอีกหนึ่งเหตุที่เราก็เล่าข่าวต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ
กรณีที่แม่ค้าแล้วก็พ่อค้าลอตเตอรี่ที่อุบลเนี่ย
ถูกรถมอเตอร์ไซค์ชน แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมช่วงค่ำๆเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าพ่อค้าลอตเตอรี่เนี่ยเสียชีวิตแล้วแม่ค้าลอตเตอรี่ได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้หลังจากนั้นมันก็มีข่าวเรื่องเกี่ยวกับลอตเตอรี่เปื้อนเลือดแล้วก็ขายหมดได้ในค่ำคืนถูกไหม
หัวข้อข่าวง่ายของข่าวนี้ก็คือลอตเตอรี่เปื้อนเลือด ใช่ค่ะ
ทีนี้มันก็สืบต่อไปเรื่องทางคดีเนี่ยตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้ว
มอเตอร์ไซคันที่ขี่ชนเนี่ยคนที่ขี่ชนเป็นเด็กวัยสิบสี่ปีซึ่งตอนนี้น้องก็ยังรักษาอาการบาดเจ็บอยู่
แต่ทีนี้ ตัวเด็กวัยสิบสี่เนี่ยให้การซัดทอดว่ามีคนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้อีกหลายคน
ตรงนี้แหละคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องขยายผลต่อว่าสรุปแล้วการเสียชีวิตของพ่อค้าลอตเตอรี่เกิดจากอะไรกันแน่มีคนอื่นอยู่ด้วยรู้ด้วยหรือไม่
นี่ดูบรรยากาศก่อนค่ะนี่เป็นบรรยากาศที่บ้านของผู้ตายเนี่ยนะคะ
นายมานะกาญจนะชำนาญอายุ สี่สิบเก้า ปีที่เป็นพ่อค้าลอตเตอรี่ชาวอุบล
ก็หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยนะคะญาติญาติเขาจัดงานศพกันตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาคือเมื่อคืนเป็นคืนสุดท้ายค่ะ
เดี๋ยวจะมีพิธีชาปนกิจศพช่วงบ่ายของวันนี้แล้วย้อนไปก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำแผงลอตเตอรี่นี้ได้ใช่ไหมคะ

เอาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาลอตเตอรี่เปื้อนเลือด
มาโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊คว่าเหลืออีกสองร้อยกว่าใบ

หลังจากนั้นก็มีคนมาซื้อลอตเตอรี่หมดในข้ามคืน
ก็จะเอาเงินจากการที่ขายลอตเตอรี่ได้มาช่วยในการจัดงานศพของนายมานะ
เพราะว่าเอาจริงครอบครัวของนายมานะก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำ
ทีนี้พอนายมานะเสียชีวิตเนี่ยเงินทองก็มีไม่พอที่จะจัดงานศพค่ะ
คนมาช่วยซื้อลอตเตอรี่กันเยอะเลย
ส่วนความคืบหน้าของคดี
เบื้องต้นเนี่ยนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ตัวแล้ว
ว่าคนที่ขี่รถมาชนนายมานะเป็นเด็กชายอายุสิบสี่ปี
เพราะว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์ที่เสียหายอยู่สามคัน
คันเป็นของนายมานะกับภรรยา
ส่วนอีกคันนึงเป็นของเด็กชายวัยสิบสี่ปี
แล้วตอนนี้เด็กชายคนนี้เขาก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่เขาได้ไปคุยกับเด็กชายเบื้องต้น
เด็กชายคนนี้เขาก็ให้การซัดทอดไปถึงบุคคลอื่นอีกหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ก็เลยคาดว่าคนที่ขับรถชนนายมานะ
อาจจะมีหลายคนเกี่ยวข้องไม่ใช่แค่เด็กวัยสิบสี่เพียงคนเดียว
ซึ่งการสอบปากคำเด็กวัยสิบสี่อย่างละเอียด
จะต้องรอให้น้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บก่อน

จะต้องมีทีมสหวิชาชีพมาเข้าร่วมสอบปากคำด้วย

ถ้าเกิดใครที่ตามข่าวนี้มาจะได้ยินข่าวตอนแรก
ว่าที่หลังบนร่างกายของนายมานะผู้ตาย
เหมือนกับมีรอยล้อรถยนต์ทับตามตัว
คือถ้าเกิดว่าเด็กวัยสิบสี่ชนเด็กเขาขี่มอเตอร์ไซค์เอามันก็จะไม่เกี่ยวกับรถไหม
แต่ที่บอกว่ามีรอยล้อรถเนี่ยล้อรถยนต์เนี่ยมันยังไง
ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะเดี๋ยวจะต้องรอหลักฐาน
แล้วก็เก็บมาได้ก่อนประกอบกับผลการตรวจ

เพื่อที่จะเอาทั้งสองส่วนมาประกอบกันอีกรอบหนึ่ง
สมมุตินะถ้าเกิดว่าผลออกมาเนี่ย
รอยที่ตามเนื้อตามตัวตามหลังเนี่ยมันเป็นรอยล้อรถยนต์จริง
อันนี้ตำรวจบอกว่ายังไงตำรวจก็ต้องไปตามหาคนขับรถยนต์คันนั้นเนี่ย

ซึ่งตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลค่ะ
จากข้อมูลที่เด็กสิบสี่ให้มาว่ามีคน มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์อีกหลายคน
เดี๋ยวต้องไปหาตัวผู้ที่กระทำความผิดทั้งหมด

ให้คนที่มีส่วนร่วมทั้งหมดรับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
ส่วนกรณีที่ต้องสอบปากคำเด็กชายวัยสิบ
ที่บอกอาจจะมีหลายคนเกี่ยวข้อง

ว่าจะเป็นการกระชากแผงลอตเตอรี่จากพ่อค้าคนนั้นหรือเปล่า
ทำให้รถล้มเพื่อว่าจะขโมยแผงลอตเตอรี่
ก็ต้องติดตามความคืบหน้าคดีต่อไปนะครับ